คดีฆ่าหันศพชายชาวสเปนก็ยังคงขึ้นหน้าหนึ่งอยู่นะฮะ
เป็นพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่งวันนี้คุณผู้ชมครับ
อาตูมือหั่นศพเพ่นเขมรคุมสาวสนิทเค้น
จักรยานยนต์ริมชายแดนจังหวัดสุรินทร์

ก็เป็นความคืบหน้าหลังจากที่มีการหลบหนีไปที่บ้านเกิดครับ
ล่าสุดนะครับทีมสืบสวนเองก็สามารถจับกลุ่ม

คนสนิทของผู้ต้องสงสัยนะครับ
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบสอง กองกำลังบุรพาและตำรวจภูธรคลองลึก
ส่วนที่กำลังร่วมกันตั้งจุดตรวจค้นบุคคลและยานผ่าน
ทุกคันที่ออกนอกประเทศไปฝั่งปอเต็ดของกัมพูชาครับ
ตั้งอยู่ที่บริเวณจุดตรวจขาออกด่านตรวจคนเข้าเมืองอรัญญประเทศ
จุดผ่านแดนถาวรบ้านครองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสาแก้ว
เพื่อตรวจค้นควานหาตัวนายอาเทอร์ปริงเซตชาวสเปนแล้วก็หญิงไทย
หลังทั้งคู่นั้นตกเป็นผู้ต้องสงสัยอุ้มฆ่าหันศพนายเดวิดเบอร์นาร์ดนะครับ
ที่ปรึกษาบริษัทเอกชนชาวสเปน
นอกจากการตั้งจุดตรวจสกัดแล้วตำรวจก็ยังจัดชุดปฏิบัติการร่วมเดินเท้า
ตรวจสอบตามจุดต่างในตลาดโรงเกลือ
แล้วก็ที่บริเวณหน้าทางเข้าด่านพรมแดนอลัญญประเทศ
เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ต้องสงสัยแฝงตัวเป็นนักท่องเที่ยว
แล้วก็หลบหนีออกไปทางฝั่งของกัมพูชานะครับ
ขณะที่ตำรวจสืบสวนภูทรจังหวัดสุรินครับ
มีการเชิญตัวนางสาวปริศนาแสนอุบล
ซึ่งเป็นเพื่อนสาวของนายอาเทอร์มาสอบสวนข้อมูล
ซึ่งนางสาวปริศนาก็รับสารภาพว่า
หลังเกิดเหตุครับได้มีการพานายอาเทอร์
เช่าห้องพักที่ซอยสุธิพรย่านดินแดงในกรุงเทพ
แต่ว่าเมื่อมีข่าวปรากฏออกไปว่า
พบชิ้นส่วนของผู้เสียชีวิตลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
นายอาเทอร์จึงชวนตนเองนั้นขี่รถจักรยานยนต์จากกรุงเทพ
กลับมาที่บ้านของนางสาวปริศนาในหมู่บ้านจากแก่โกน
ตำบลสำโรงที่อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ
แต่ปรากฏว่ามีพนักงานร้านอาหารแห่งหนึ่งเนี่ย
เห็นนายอาเทอร์แล้วก็จำได้ว่าใบหน้าไปคล้ายกันกับผู้ต้องหา
ตำรวจกำลังประกาศจับในทีวี

พอมีการเรียกตำรวจมานายอาเทอร์ก็เหมือนจะไหวตัวทัน

รู้ว่าเขากำลังตามตัวอยู่ก็ขับรถจักรยานยนต์หลบหนี
ก่อนจะมีคนไปพบว่านายอาเทอร์นำรถจักรยานยนต์
จอดทิ้งไว้ที่ป่าใกล้กับชายแดนไทยกัมพูชา
ตำรวจก็รีบจัดกำลังไล่ล่านายอาเทอร์แต่ว่าจับไม่ได้
ไม่รู้ตอนนี้หลบหนีออกนอกประเทศไปหรือยัง
ด้านพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญบัตรสิบ
ในฐานะหัวหน้าชุดคลี่คลายคดีฆ่าหันศพ
ก็เรียกประชุมทีมสืบสวนฆ่าหันศพนายเดวิด
เข้าประชุมที่ศูนย์สืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาน
เพื่อเป็นการติดตามความคืบหน้าเรื่องของการจับกลุ่มคนร้าย
เพราะว่าแนวทางการสืบสวนของตำรวจพบว่าทีมสังหารของนายเดวิดนั้น
ไม่ได้มีแค่นายอาเทอร์แล้วก็นางสาวปริศนา

ซึ่งล่าสุดเนี่ยพลตำรวจเอกปัญญาก็สั่งการให้ทีมสืบสวน
เดินทางไปรับตัวนางสาวปริศนามาสอบสวนที่ กรุงเทพมหานครแล้วครับ
ขณะนี้ทีมกำลังติดตามตัวอยู่นะครับก็เชื่อว่า น่าที่จะคืบหน้า